นี่คือคลิปที่คุณบินเนี่ยเขาไลฟ์สดเราเอามาให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ

พระเอกกู้ภัยใจพระนะคะ
พูดถึงเรื่องราวความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี
คือต้องยอมรับคุณบินเป็นคนแรกเลยที่ลงพื้นที่
ไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนที่จังหวัดอุบลราชธานี
ไปถึงก็ไปสัมผัสไปเห็นเรื่องของความเดือดร้อน
ไม่ใช่ความเดือดร้อนที่ธรรมดานะมันสาหัสมาก
เพราะว่าพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่การเกษตร
แล้วแต่ละคนก็มีอาชีพเกษตรกรและรับจ้างรายรับก็ไม่ได้เยอะอะไร
คุณบินบอกว่าปัญหาหลักเลยคือไม่มีข้าวทาน
บางคนไม่มีเงินติดตัวแม้แต่บาทเดียว
ห้องน้ำห้องท่าก็ไม่มีจะขับถ่ายก็ลำบากแสนจะลำบาก
แถมศูนย์พักพิงก็แออัดหลายคนเริ่มป่วยเป็นโรคน้ำกัดเท้า
บางคนคุณบินบอกว่าตอนนี้สิ่งที่ชาวบ้านต้องการมากที่สุด
จากอาหารน้ำดื่มยารักษาโรคเงินปัจจัยเรื่องเงิน
ก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะคะเพราะนำมาไว้ใช้จ่าย
ซื้อข้าวของที่จำเป็นคุณบินอย่างที่บอกไปตัดสินใจค่ะ
กลับมาที่กรุงเทพมหานครเนี่ยคุณผู้ชมเป็นข่าวออกไปนะคะ
กลับมาที่กรุงเทพมหานครมาเบิกเงินสดในบัญชีหนึ่งล้านบาท
นำไปแจกจ่ายแจกจ่ายให้กับชาวบ้านที่จังหวัดอุบลราชธานีครอบครัวละ หนึ่งพัน บาท
ซึ่งคุณบินบอกว่าไอ้เงินหนึ่งล้านเนี่ย
ก็เอาล่ะเป็นเงินส่วนตัวของผม หนึ่งพัน บาทต่อหนึ่งครอบครัว
ได้สักประมาณ หนึ่งพัน ครอบครัวแค่นี้ผมก็มีน้ำใจแล้วนะ
ผมก็รู้สึกอุ่นใจและที่ได้ช่วยเหลือคนในพื้นที่
ทีนี้คุณบินก็บอกต่อว่าถ้าเกิดว่าประชาชนท่านใดสนใจที่จะร่วมบริจาค
ก็ยินดีนะคะคือเราก็ขึ้นให้ทางช่วงข่าวของไทยรัฐทีวีทุกช่วงนะคะ
ช่องทางการรับบริจาคของคุณบินบรรลือฤทธิ์แล้วก็ตามเพจต่างด้วย
เพจของคุณบินด้วยนะคะและตอนนี้ล่าสุดค่ะคุณผู้ชม
มีมิจฉาชีพนะ แปลงเป็นคุณบิน ปลอมค่ะ ปลอมบัญชีนะคะคุณผู้ชม
คุณบินยืนยันเลยนะคะว่าบัญชีร่วมบริจาคของคุณบินมีเพียงบัญชีเดียวเท่านั้นคือกสิกร
ใช่ค่ะต้องย้ำเตือนกันด้วยคือไม่อยากให้เอาช่วงที่มันมีปัญหาแบบนี้
ซ้ำเติมพี่น้องประชาชนอีกนะคะแทนที่เงินนั้นมันจะส่งตรงถึงพี่น้องคนที่เขาเดือดร้อนจริง
แล้วคุณบินบรรลือฤทธิ์เนี่ยก็ลงพื้นที่คุณคุณไทยเอกพันธ์ก็ลงพื้นที่ด้วยนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมตอนที่ลงพื้นที่เนี่ยเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะ
ไปที่บ้านวังยางที่ตำบลบุ่งหวายอำเภอวารินชำราบ เอาเงินเนี่ยไปแจกให้กับชาวบ้าน
เดี๋ยวอยากให้คุณผู้ชมได้ดูบรรยากาศกันด้วยนะคะเพราะว่าผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
คุณสมศักดิ์ศรีชุ่มอยู่ในพื้นที่อยู่กับพี่บินด้วยเดี๋ยวไปติดตามพร้อมกันเลยค่ะ

และทันทีที่พี่บินบรรลือฤทธิ์นะครับเดินทางมาถึงนั้นก็ได้รับเสียงต้อนรับจากชาวบ้าน
การปรบมือแล้วก็เสียงชื่นชมเป็นอย่างมากนะครับ
เพราะนี่ก็คือหนึ่งในวีรบุรุษที่จะมาช่วยเหลือชาวบ้านเหตุน้ำท่วมที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
และนี่นะครับก็คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นในขณะนี้นะครับก็มีทั้งสื่อมวลชนแล้วก็มีชาวบ้านที่บ้านวังยางนะครับ
ตำบลบุ่งหวายอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีนะครับมารอให้การต้อนรับ
ซึ่งวันนี้นะครับพี่วินจะนำเงินมาช่วยเหลือชาวบ้านเบื้องต้นมีประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบหกหลังคาเรือนนะครับ
ซึ่งเกณฑ์ในการรับเงินนั้นก็เป็นชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์น้ำท่วมนะครับ
โดยจะมอบให้บ้านละ หนึ่งพัน บาทนะครับในเบื้องต้นที่มีการแจ้งไว้กับทางสื่อมวลชน
และนี่นะครับก็คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นในขณะนี้นะครับพี่บินกำลัง
กับทางพี่ท็อปแล้วก็พี่โบ๊ทนะครับพูดถึงแนวทางที่จะช่วยเหลือชาวบ้าน
อันนี้คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นในขณะนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
ตอนนี้ยอดเงินบริจาคล่าสุดนั้นก็ทะลุหนึ่งร้อยหกล้านไปแล้ว
ซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นการร่วมมือร่วมใจของประชาชนทั่วทั้งประเทศ
ที่หลั่งไหลกันมาเข้าช่วยเหลือพี่น้องชาวอุบลราชธานีจากเหตุการณ์น้ำท่วมในครั้งนี้นะครับ
เดี๋ยวจากไทยรัฐนะครับพี่บินเดี๋ยวขอพูดสัมภาษณ์นิดนึงครับ
ตอนนี้แนวทางการช่วยเหลือเราจะมีการช่วยเหลือยังไงบ้างครับ
ตอนนี้นะตอนนี้นะให้ทาง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับ หมู่บ้านนี้เนี่ย

เพราะตอนนี้ว่าหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ครอบครัว
ผมก็จะให้ครอบครัวละห้าพันบาทนะครับ
ห้าพัน บาทโดยให้ให้กับมือของชาวบ้านเลยนะครับ
หรือว่า โดยตรงนะครับ

แต่ธรรมนัฐผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเป็นคนจัดคนที่อยู่ที่ครอบครัว

ตอนนี้ยอดอยู่ประมาณร้อยสิบหก

เพราะว่า เงินที่บริจาคมาให้ผมเนี่ย มาลดภาษีไม่ได้
เพราะมันปกติแล้วถ้าใช้รัฐบาลนะจากรัฐบาลน้ำท่วมรัฐบาลเปิดโต๊ะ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
แต่โดยเป็นเงินที่บริสุทธิ์ใจของชาวบ้านจริง
ที่อยากจะมอบให้เรามามอบให้กับชาวบ้านอีกทีหนึ่ง

สามสี่ล้านห้าล้านไม่เกินด้วยซ้ำไป
เพราะว่าผมบอกเซมชาวบ้านไปหนึ่งพันคน
ผมมันมีเงินหนึ่งล้านหนึ่งพันคนหนึ่งพัน
ครอบครัว ครอบครัวละ หนึ่งพัน บาท
ตอนหลังมาเฮ้ยเพิ่มเป็นสองพันตอนนี้มันโอ้โหมันเข้ามาเยอะแยะมากมาย
ทำให้รู้สึกว่า มันเป็นอะไรที่ที่พี่น้องประชาชนชาวไทยเนี่ยเป็น
ไม่เคยทิ้งพี่น้องคนไทยด้วยกัน
ที่จะเป็นจังหวัดไหนอะไรก็แล้วแต่ไม่
ไม่เคยแบบว่าว่าจะเป็นคนจังหวัดนั้นจังหวัดนี้อะไรทุกคนช่วยกันหมด
และนี่นะครับก็คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นขณะนี้

โดยพี่บินยืนยันกับทีมข่าวว่าจะมอบให้กับชาวบ้านครอบครัวละ ห้าพัน บาทนะครับ
จากเดิมที่ตั้งไว้เพียงครอบครัวละ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นครับ

รายงานจากอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีครับ

ยอดล่าสุดที่พี่บินบอกคือ หนึ่งร้อยสิบหก ล้านบาท
แล้วก็จากเดิมที่บอกว่าจะช่วยชาวบ้านครอบครัวละพัน
เป็นครอบครัวละ ห้าพัน มีทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบหก ครัวเรือนนะคะ
ชาวบ้านที่ประสบภัยน้ำท่วมที่ได้รับผลกระทบเนี่ย
ท่านก็ยิ้มออกนะคะได้รับความช่วยเหลือแบบนี้นะคะ